คุณผู้ชมครับมีคนไปเจอเหตุการณ์นี้ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ที่ชนบุรีนะฮะเขาก็อัดคลิปเอาไว้
ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์
ของพนักงานตอนที่จ่ายเงิน
คงไม่พอใจอะไรสักอย่างหนึ่งเขาหยิบขวดน้ำอัดลมอะ

ล้านกว่าวิวที่ดูภายในเวลาไม่ถึงวันนะครับ
หลายคนก็เอ๊ะหรือเขาจะโมโหเรื่องอะไร

แต่ท่านไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมไม่เอาตังค์ฮะ ยอมเสียตังค์ไปเลยเงินแค่นี้
เกลือนพื้นเลยนะฮะน้ำอัดลมทั้งนั้นดูสิครับ

คนโพสต์บอกว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดจาก
การคุยกับพนักงานไม่ลงตัว
แล้วมีการพูดจาหยาบคายใส่กัน

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้างแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องไม่มีถุงใส่อะไรให้หรอกนะ
เป็นเรื่องการคิดเงินอะไรพวกนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับเราไปตรวจสอบข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับ

บอกว่าเท่าที่จับใจความได้เนี่ยเหมือนกับทางพนักงาน
เขาคิด เงินให้กับ ลูกค้าคนนั้น เนี่ยเกิน ราคาได้ยินโวยวายครับรอบแรกผมได้ยินโวยวาย
ลูกค้าก็เลยไปทวงถามแล้วโมโห
ใช้มือปัดของบนเคาน์เตอร์
แล้วก็มีการ เอะอะ โวยวายอยู่ พักใหญ่ตะโกนด่าทอ พนักงานเพราะว่า พักหนึ่งอะ พักใหญ่ๆเลยนี่ข้างในก็ประมาณถ้า
จะให้พนักงานมากราบเท้าขอโทษ
แต่พนักงานเขาไม่ทำเลยทำให้ผู้ชายคนนี้โมโหนักขึ้น
แต่เขาบอกเขาก็ไม่รู้รายละเอียดที่แท้จริงนะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผู้ชายคนนั้นดูท่าทางแบบโมโหมาก
ไม่มีใครกล้าเข้าไปถามกล้าเข้าไปใกล้
พอเทน้ำจากขวดน้ำอัดลมทุ่มใส่ลงพื้นเสร็จ
เขาก็เดินออกจากห้างไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จับใจความได้ก็ประมาณว่าเขาซื้อของแล้วราคาป้ายมันไม่ตรง
เสร็จปุ๊บก็มาทำเรื่องคืนเงินกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ทางพนักงานเขาก็แบบจัดการให้คืนเงินให้อะไรอย่างเงี้ย

มีคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะครับ
ทุกผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็ตามหาผู้ชายคนนี้จนเจอนะฮะ

เขาอยู่ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่ง

ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
สมมุติว่าชื่อคุณแมนก็แล้วกันนะ
คุณแม่แล้วก็คุณแม่อายุหกสิบสี่นะครับ

เขายอมรับว่าเขาคือผู้ชายในคลิปนะ

แล้วพนักงานเนี่ยคิดเงินเกิน

ก็คิดเงินของเขาเนี่ยเกินหลายครั้งแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตามคลิปเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะให้พนักงานเนี่ย
ขอโทษแล้วก็เรียกทางผู้จัดการร้านมารับทราบปัญหา
แต่พนักงานให้เขายืนรออยู่เกือบหนึ่งชั่วโมง
พอไปถามว่าผู้จัดการมาหรือยัง
กลับได้คำตอบว่าผู้จัดการไม่อยู่
เขาก็งงว่าเอ้าห้างใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่มีผู้จัดการมาดูแล
แล้วถ้าผู้จัดการไม่อยู่ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก

เราก็ไม่รู้ความจริงในฝั่งของพนักงานเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ก็เลยเอาของที่ซื้อมาเนี่ยปลาทิ้งลงพื้นเหมือนกับในคลิปนั่นแหละ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ด่าไม่ได้ทำร้ายพนักงานด้วย
ส่วนเงินที่ถูกคิดเกินเนี่ยคือประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
ซึ่งเขาไม่เสียดายหรอกเขาบอกเขาโมโหมากกว่า
ที่ทำไปเขาบอกเขาไม่คิดด้วยนะว่ามันแรงเกินไป
ถ้าเทียบกับการได้รับบริการแบบนี้
เนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรเขารุนแรงเลยแต่จนผมพูดจนเขาไม่รู้เรื่องเขาเดินเขาเฉยๆไปเขาไม่

ไง ไม่คุยเออถ้าเขาถ้าเขาเรียกผู้จัดการผู้ช่วยผมถามว่าห้างมันเปิดอะตำแหน่งใหญ่หายไปไหนอู้งานเหรอไม่อยู่ในที่ทำงานเนี่ยหายไปไหน เออใช่ผมไม่ทำหรอกผมรอเขาเป็นครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาปล่อยให้ผมเฉยเลยอะ ถ้ามาคุยกับเราก็จบ ถ้ามาคุยก็ไม่เกิดเหตุการณ์แบบ

เราก็ต้องฟังความทางมุมของพนักงานห้างเขาด้วยเนาะ

เพราะว่าเอาละคุณอาจจะบอกว่าที่คุณทำเนี่ยมันไม่แรงเกินไปหรอก
ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่คุณไปเอาของเครื่องลงพื้นเขาอย่างนี้ใช่ไหม
หรือทำให้คนอื่นเขาตกใจกลัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หรือมีอะไรก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่านี้
คือถ้าอ้างว่าแค่โมโหอย่างเดียวแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้
บางทีข้ออ้างมันก็ฟังไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ

ทีนี้แม่ของของนายแมนเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าลูกชายเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ต้องกินยารักษาตัวปกติเขาก็ดูนิ่งที่บ้านเนี่ยเปิดร้านขายของ
อารมณ์ดียิ้มเก่งกับลูกค้าแต่ถ้าถูกเอาเปรียบ
หรือคิดว่าเจออะไรที่เป็นเรื่องไม่ถูกต้องเนี่ย
อารมณ์ เขาจะขึ้นเลย เขาจะ เปลี่ยนไปเป็นอีก คนนึงเพราะว่า เขาหนีเขาให้ผม จ้าง ไม่ได้
มันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อย่างนี้เหรอ?
อย่างนี้คุณแม่น่าจะไปซื้อของด้วยนะ
แต่คุณแม่เขาบอกเนี่ยลูกชายเขาเป็นลักษณะแบบนี้
แต่แม่ของแมนเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากฝากไปถึงคนที่ถ่ายคลิป
เอาคลิปไปโพสต์นะ ควรหาข้อมูลแล้วก็รอถามทั้งสองฝ่าย
ให้ครบถ้วนก่อนนะถือว่าสร้างความเสียหาย
ให้กับทางตัวของลูกชายแล้วก็ตัวแม่แล้วก็ร้านที่ขายของ
หมายถึงบ้านเขาเหมือนกัน เดี๋ยวเขาจะเอาเรื่อง
คนที่ถ่ายคลิปแล้วเอาไปโพสต์ด้วย
หลังเกิดเรื่องทางห้างสรรพสินค้าจุดเกิดเหตุ
ได้ส่งตัวแทนมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะครับ
เพื่อป้องกันการมาก่อเรื่องหรือมาทำร้ายพนักงานนะฮะ
แต่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาหรือว่าจะเอาความอะไรนะฮะ

เป็นการมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน

ทางห้างอยากชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกได้นะ